มีปัญหาระหว่างบ้านสองหลังเกิดขึ้นอีกแล้ว
เพื่อนบ้านครับทะเลาะกันคราวนี้เนี่ย
เอาปืนมาขึ้นลำเล่นแล้วตะโกนด่าโวยวาย
บ้านอีกหลังหนึ่งก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นก็ยิงซะเลยสิ
อย่าบอกนะว่า ไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนแล้วกันฮะ
มึงยิง ยิงมาเลยปืนปลอมมึงอะ ไอ้ บีบีกันเอามาขู่
กูไม่รู้แหละ มึงยิงมาสิ ยิงมาเลยปืนปลอมอะ
เรียกมาเลยตำรวจเขาบอกกูกระทืบมึงอยู่
แล้วมึงโวยวายทำไมกูนอนไม่หลับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับคุณมิ้นครับ
ตะโกนด่ากันไปกันมาข้ามรั้วบ้านแบบนี้นะครับ
ฝั่งคนที่เขาอัดคลิปเนี่ยเป็นฝั่งคนที่ร้องเรียนบอกว่า
ก็เนี่ยบ้าน รั้ว ติดกันฝั่งนู้นเนี่ยตะโกนโวยวาย เอาปืนมา ขึ้นลำเล่น ยิงมันสิยิงมา เลย เพื่อนพร้อม อะ
ก็เลยท้ายิงเลยรอบนี้เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นปืนปลอม
นี่นะฮะ เขาอยากอยู่บ้านเงียบ
แต่บ้านใกล้นั่นน่ะตะโกนเสียงดังโวยวายตลอดเลย
แล้วก็ด่าคำหยาบกันโอ้โหดูดเสียงแทบไม่ทันเลยครับ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้โชคดีว่าไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะ

กลัวเลยอะท้ากันขนาดเนี้ย ก็เนี่ยฮะเต็มที่ก็คือด่ากันโต้ไปมาแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้น

ตัวของฝั่งคนร้องเรียนบอกว่าเขาไม่ได้อยู่บ้าน
แล้วมารู้ว่าคู่กรณีปีนประตูรั้วเข้ามาในบ้านเขา

ก็เลยไปโพสต์ขอความช่วยเหลือครับ

วันนี้คุณสุชาดานักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
บ้านทั้งสองหลังเนี่ยตั้งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

คนที่เขาร้องเรียนบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ

ที่ด่าโต้กันไปกันมาฝั่งนู้นชื่อว่าในเติร์ก

เติร์กชอบกินเบียร์พอเมาแล้วอารวาส
หาว่า ผมเนี่ย เคลี้ยงหินใส่มึงยิงมาสิ
จริงแล้วไม่มีใครทำอะไรบ้านเขาเลย

แล้ววันนั้นเนี่ยหนักข้อขึ้นถึงขั้นว่าเอาปืนมาขึ้นลำเล่นเหมือนต้องการจะขู่

ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าปืนจริงหรือว่าปืนปลอม

ที่สำคัญอันนี้ผมงงมาก

และผมเคยแจ้งตำรวจแล้วสพเมืองนครปฐม
หลายครั้งเรื่องก็เงียบ

มาพาตัวในเติ๊กไปตรวจและบำบัดรักษาเถอะ
ลองฟังครับ เออผมก็บอกให้ยิงมาเลยเอาให้แบบสุดๆไปเลย ให้มันจบกันไปเลย เขาก็ไม่มีอะไรแต่เขาก็มาปีนบ้านผมเฉย
จากที่บอกเขายิงเขาก็ไม่ยิงแต่เขาก็ยังมาปีนข้ามเข้ามา เอาไปบำบัดก่อน เอาที่คนมีความรู้ด้านจัดการ พฤติกรรมแบบนี้ สื่อต่อรุนแรง ต่อสังคม จัดการตรงนี้ให้หายก็กลับมาได้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกัน คือผิดนะให้อภัย
แต่ถ้าผิดมากไปมันก็ไม่ไหวใช่ไหมล่ะครับ มีอีกหลังหนึ่งก็
เดือดร้อนเหมือนกันแต่ว่าไปคุยกันกับฝั่งของบ้านในเติร์กเนี่ยนะ
แม่บอกว่าลูกแม่ไม่ได้บ้านะเขาเคยรถล้มแล้วก็กระทบ
กระเทือนถ้าเขาไม่เมาเบียร์เขาคุยได้ปกติ แม่ก็เลยบอกว่าจาก
นี้ไปจะไม่ให้ลูกกินเบียร์อีกแล้วแล้วก็อยากจะขอโทษด้วย
นะฮะยืนยันว่าลูกไม่ได้บ้าตำรวจสภ.เมืองนครปฐมบอกว่าเคยพา
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วก็ต้องปล่อยกลับเพราะพอเขา
ส่างเขาก็คุยรู้เรื่องจะเป็น แปลกๆแค่ตอนเมาเท่านั้นเองอ้าวเนี่ย อ๋อ